โพสต์คลิปเหตุการณ์ในโรงพยาบาล

นี่เรานำเสนอเรื่องราวในโรงพยาบาลมา สองสาม วันแล้ว
นะครับเหตุการณ์นี้เป็นเหตุที่คนไข้ปลาของใส่
และตะคอกโวยวายใส่เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล
สาเหตุเพราะไม่ได้ใบรับรองแพทย์จากทางโรงพยาบาล

นี่แหละครับเหตุการณ์คนไข้หัวร้อนนะครับ
ซึ่งผู้หญิงคนหนึ่งแอบถ่ายคนไข้หัวร้อนคนนี้ไว้ได้
ปลาของตะคอกใส่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
เพราะโกรธเจ้าหน้าที่นะครับ
แล้วก็ถูกนำมาเผยแพร่ไว้
ถูกนำมาโพสต์ไว้เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานี้เอง
ทีมข่าวของเราเห็นโพสต์นี้
ก็นี่แหละครับหยิบยกมาให้ดูกัน

จับใจความได้นะครับบอกว่า
คนไข้หัวร้อนไม่พอใจที่ไม่ได้รับใบรับรองแพทย์
ตามที่ขอไว้และเมื่อมาทวงถามจากเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่บอกว่าให้แจ้งทางห้องตรวจ
แต่คนไข้บอกว่าก็แจ้งไปแล้วไง

หลังจากนั้นนะครับก็มาโวยวายกับเจ้าหน้าที่การเงินของโรงพยาบาล
คนไข้รายนี้คว่างปลาสิ่งของและด่าตะคอกเจ้าหน้าที่การเงินเสียงดัง
สร้างความแตกตื่นให้กับทั้งเจ้าหน้าที่
และผู้ที่มาใช้บริการของโรงพยาบาลดูสิ
ในขณะที่คนอื่นเขาก็นั่งรอจ่ายเงินกันอยู่นะ
ก็กลายเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้น
และในโพสต์ก็โพสต์บอกว่าตกใจมากสงสารน้องเจ้าหน้าที่
เหตุการณ์ในคลิปนี้นะครับเจ้าของคลิป

คนไข้จะเอาใบรับรองแพทย์บอกแจ้งที่หมอไว้แล้ว
แต่ทีนี้ก็มาโวยวายกับพนักงานการเงินคนนี้
ทั้งที่พนักงานการเงินถามด้วยความสุภาพว่า
ข้างในหรือยังคะแต่คนไข้ก็ตอบโต้อย่างรุนแรง
และคนที่เอาคลิปมาโพสต์ซึ่งก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นแหละครับ
ซึ่งเป็นคนถ่ายไว้ได้เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่า

คนไข้คนนี้นั่งวิวแชร์มา
แล้วก็ปลากระดาษใส่พนักงานการเงินไปแล้วหนึ่งครั้ง
และล่าสุดตามคลิปปลาของเข้าใส่พนักงานการเงินเลย
ลักษณะคล้ายกับปลาโทรศัพท์ใส่
ค่ะ เออชาวชาวโซเชียลที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ
ไม่พอใจพฤติกรรมของคนไข้บรายนี้มาก
เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากเลยนะคุณนะ
บอกว่าโอ้โหทำไมใจร้อนแบบนี้
แค่มารับใบรับรองแพทย์พูดจาดีกันก็ได้
บางคนบอกทำเกินไปพูดดีก็รู้เรื่อง

ก็ไม่รู้จะทำตัวยังไงบางคนก็บอกว่าเข้าใจ
ว่าโรงพยาบาลเอกชนการบริการที่ดีคือหัวใจหลัก
แต่ถ้าเจอแบบนี้เจอคนไข้แบบนี้

แล้วพนักงานก็เป็นผู้หญิงอยู่ที่ผู้บริหาร
ว่าจะมีแนวทางในการแก้ไขอย่างไรนะครับ
แล้วก็งานนี้ชาวเน็ตก็บอกว่า
เรื่องนี้ต้องแชร์ให้โลกรู้นะครับ
มันก็เลยถูกแชร์อยู่ในโลกโซเชียลเยอะแยะมากมายเลยล่ะครับ